สลายเหมือนกันค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายวัยสิบห้าปี
แม่เนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศนะแล้วแม่ก็มีการโพสต์ขอความเป็นธรรมเพราะอะไรรู้ไหม
ลูกชายวัยสิบห้าปีเนี่ยถูกรุ่นพี่เอาน้องเนี่ยไปทำร้ายบังคับให้อมของลับอะ
ทีนี้ค่ะน้องทนไม่ไหวนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยแม่รู้เรื่องแล้ว
พอรู้ว่าลูกเป็นแบบนี้แม่ก็เลยมาโพสต์เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมให้กับลูก
ดูสิแล้วดูร่างกายของลูกเนี่ยบอบช้ำไปหมดมีรอยฟกช้ำรอยแผลเต็มไปหมดเลย
เนี่ยค่ะพอแม่เห็นภาพแล้วแม่ก็บอกว่าโอ้โหหัวใจแม่เนี่ยเหมือนถูกกรีดเลยนะคะ
กรณีนี้ลูกชายวัยสิบห้าปีของแม่เนี่ยเจอกับเรื่องแบบนี้ที่เป็นฝันร้ายค่ะ
จิตใจคนเป็นแม่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกค่าเทอมก็ต้องจ่าย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
รุ่นพี่น่ะบังคับให้น้องอมของลับปรากฏว่าน้องวัยสิบห้าปีขัดขืน
โดนซ้อมคุณผู้ชมแล้วตอนที่น้องโทรหาแม่คุยโทรศัพท์เนี่ยนะ
รุ่นพี่น่ะยืนอยู่ข้างเลยเหมือนกับคุมอะเพราะว่ารุ่นพี่ก็กลัวไง
กลัวว่าน้องวัยสิบห้านี้จะเล่าเรื่องอะไรให้แม่ฟังบ้าง
จริงน้องโทรคุยกับแม่เกือบทุกวันเลยนะ
น้องเพิ่งเข้าไปอยู่โรงเรียนประจำแม่เองทำงานอยู่ต่างประเทศ
ไปช่วยช่วยลูกแม่ออกมาได้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยโทรศัพท์กับน้าที่ไปช่วยหลานวัยสิบห้าเนี่ยนะคะ น้าเล่าให้ฟังแบบนี้ เมื่อวันที่สิบแปดธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะ หลานอายุสิบ ครับ
ปีเพิ่งมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาเรียนมสี่ที่กรุงเทพ
เป็นโรงเรียนประจำแถวมินบุรีอะค่ะปรากฏว่าหลานโทรมาขอความช่วยเหลือ
กับน้าบอกว่าทนไม่ไหวแล้วน้ามาช่วยหน่อยหลานชายเนี่ยนะถูกทำร้ายร่างกาย
ครั้งแล้วโดนแบบข้ามวันข้ามคืนอะคุณผู้ชมตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึง
ตีสี่อีกวันนึง ถูกบังคับให้อมของลับของรุ่นพี่ถ้าเกิดว่าหลานชายไม่ทำตาม
หลานชายขัดขืนนะนะจะโดนต่อย โดนรุ่นพี่เนี่ยห้าคนรุมทำร้ายหลานคือห้าลุมหนึ่งอะค่ะ
น้าก็เลยถามไงว่าที่โดนแบบนี้เพราะอะไรทำอะไรผิดหลานบอกว่าผมก็ไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าผมทำผิดอะไรทีนี้พอคุยกับหลานเสร็จนะรีบไปรับตัวหลานออกมาเลยนะ
พาไปหาหมอแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเอกสาร
การตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อเอาเอกสารนี้จะเอาไปแจ้งให้ทางโรงเรียนได้รับทราบด้วย

คู่กรณีคนหนึ่งเนี่ยได้ดึงแขนหลานผมไปคุยที่ระเบียง
หลังจากนั้นก็คุยขอโทษขอโพยนึกว่าจะไม่มีอะไรแล้ว
ทีนี้เขาก็บอกให้หลานผมเนี่ย
อมอวัยวะเพศ อืม อ่าหลานผมเนี่ยปฏิเสธ
เขาก็เลยต่อยหลานผมตรงนั้น
ห้องนะผมไม่รู้แบบไหนนะ ก็มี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
โอ้โหคุณผู้ชมคะ นี่ โรงเรียนทราบเรื่องไหม เนี่ย เด็กคู่ กรณี คนหนึ่งเนี่ยได้ดึงแขน
ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโรงเรียนนะคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอทางโรงเรียนออกมาชี้แจงด้วยนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้าชายบอกว่า
ผมคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองคุยกันในกรุ๊ปไลน์นะ
แล้วผู้ปกครองหลายคนเลยจะพูดเหมือนกัน
คือโรงเรียนนี้เขาอนุญาตให้เด็กอะค่ะ
สามารถคุยโทรศัพท์กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้
แต่ผู้ปกครองหลายคนบอกเหมือนกันเลยว่า
จริงรู้ว่าลูกอยู่โรงเรียนประจำ
ก็อยากจะเปิดวีดีโอคอลคุยกับลูก
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับลูกไม่เปิดกล้องคุย

ลูกมีคนนั่งคุมอยู่ข้างๆหรือเปล่าเนี่ย ครับ

ก็ทางโรงเรียนเนี่ยไม่อยากให้แจ้งความไม่อยากให้เป็นข่าวด้วย

ว่ายังไงก็ไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

แล้วยืนยันด้วยค่ะว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้

จะต้องย้ายหลานออกจากโรงเรียนอย่างแน่นอน

กับหลานของเขาเป็นกรณีสุดท้ายค่ะ